แม่บ้านประจันบาน
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการประมูลสุดยอด ห้า ร้านอาหารสุดจี๊ดที่บรรยากาศเลิศราคาประหยัด
เบรกที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงของคาวกันไปแล้ว เบรกนี้มันต้องของหวานกันบ้างค่ะ
กินข้าวไม่กินหวานบ้างก็ได้
แต่วันนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะช่วงสุดท้ายเนี่ยนะคะ เราจะเป็นผู้หญิงหวานๆนะคะ พาไปกินของหวานๆกันบ้างค่ะ
ร้านนี้นะคะชอบชอบบรรยากาศดีดีเธอ น่าจะถ่ายรูปนะคะ อวดชาว Socialcam นะคะ อืม

ใช่ค่ะฮิปโปตัวมันย้อยใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
เตอร์ค่ะฮิปสเตอร์พวกเราต้องเป็นฮิปสเตอร์นะคะปุยไม่คุยกับปุยเลยดีกว่านะคะ
ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีเมนูน่ากินอะไรกันบ้างค่ะ
มิ้นแอบทราบมาว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขามีเทคนิคการชงกาแฟแบบพิเศษด้วย
แต่จะพิเศษยังไงนะคะ ตามมินเข้ามาเลยค่ะ

มันก็คือการทำกาแฟแบบของคนอิตาลีครับเป็นหม้อแรงดัน
วิธีการทำเนี่ยแตกต่างจากเครื่องสมัยใหม่โดยสิ้นเชิงเลยฮะ
จุดเด่นของหม้อเนี่ยคือความเข้มข้นเลยฮะ
ถ้าใครที่ชอบกาแฟเข้มข้นน่าจะชอบ

ค่ะ คาปูชิโน่เย็น หน้าตาน่าทานสุดๆเลย เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปนั่งทางนู้นดีกว่าค่ะ
มีหลากหลายเมนูเลยใช่ไหมคะพี่เต๋า โอเคค่ะ ถ้าอยาก ใช่ครับ
เราขอแนะนำตัวนี้ก่อนเลยค่ะ
คือหน้าตาแบบน่ารักมากอะ
มันคือแก้วน้ำค่ะที่เป็นรูปหลอดไฟ
น่ารักมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
สดชื่นมาก ๆ เลย อ้าว ดูดไปสองคำ

กินแล้วแบบชื่นใจมาก
ใครร้อนนะคะมาดับกระหายกับเมนูนี้ได้เลยค่ะ
แล้วก็เมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะที่เป็นเมนูอร่อยหลักสิบของเรานะคะ
จานนี้นะคะห้าสิบห้าบาทเองค่ะ

แฟหรือว่าอิตาเลียนโซดาหรือว่าเมนูเบอร์เกอร์เซตเมื่อกี้ก็ได้นะคะ
อ่า แหมน้องมิ้นดูจากสีหน้าตอนชิมนี่ฟินแบบไม่เกรงใจใครเลยนะจ๊ะ
เอาเป็นว่ารีบไปดูร้านสุดท้ายของเราวันนี้ดีกว่าค่ะ
กับร้านของหวานสุดเก๋ที่เอาใจคนรักไข่
ที่ไม่ใช่แค่เมนูของหวานจากไข่
แต่ในร้านก็ยังเป็นคอนเซ็ปต์ไข่
เรียกว่ากุ๊บกิ๊บเก๋ไก่ถูกใจสาวชอบถ่ายรูปแน่นอนค่ะ
เพราะเขาตกแต่งได้เข้ากับคอนเซปต์ไข่ๆแทบทุกมุม
โอ๊ย อยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะ ไปดูกันดีกว่า
และตอนนี้ค่ะมินก็อยู่ในคาเฟ่ไข่แล้วค่ะ
ร้านตกแต่งน่ารักมากๆเลยค่ะ
ร้านนี้เนี่ยนะคะเขาได้ไอเดียการตกแต่งมาจากโรงนาค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันที่เมนูแรกเลยนะคะ
อันนี้เนี่ยนะคะคือ Egg Brownie with Vanilla Ice Cream นั่นเองค่ะ
อันนี้เนี่ยใครมาต้องสั่งค่ะ

บราวนี่เนี่ยนะคะเขาจะทำรูปร่างเป็นรูปไข่ค่ะ
แล้วก็บวกกับไอศครีมวานิลานั่นเองค่ะ

ละมุนลิ้นสุดเลยค่ะ

ราคาเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะกับอันนี้

นี่บอกเลยว่ามาเสิร์ฟกิ๊บเก๋มากมาพร้อม ถาดรองไข่จ้ะ
มันคือเอ็กมากรองนั่นเองค่ะ
ปกตินะคะที่เราเห็นมาการองเนี่ยจะเป็นรูปกลมๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาดีไซน์ออกมาให้เป็นรูปร่างเหมือนไข่เลยก็คือเป็นวงรีแบบนี้ดูสิน่า
รักมากๆเลยอะ นี่ แล้วข้างในนะคะก็จะมีไส้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน
อร่อยมากๆเลยคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าทานมากะลองมันอุ้ยมันต้องหวานแน่ๆ
มันจะออกแบบเปรี้ยวหวานแล้วก็แบบกลมกล่อมมาก
สุดยอดเลยค่ะกับเอ็กมากระรองนะคะ
ราคาเพียงแค่เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ
อันนี้เขามาเป็นเซตค่ะคู่กับคุกกี้ที่เขาทำเป็นรูปไข่ค่ะ
ทานคู่กับชาทไวนิ่งนั่นเอง น่ารักสุดๆเลย
อือหืออร่อยมากๆเลยอย่างที่บอกคุกกี้เนี่ยนะคะ
หอมมากกลิ่นเนยเตะจมูกเลยค่ะ และด้านบนนะคะ เขาจะเป็นน้ำตาลไอซิ่ง
ออกแบบมาเป็นรูปไข่ดาวนั่นเอง
แหมครบเซตแบบนี้ชาเซตนี้เนี่ยนะคะราคาเพียงแค่เก้าสิบห้าบาทค่ะ
โอ้โหอิจฉาน้องมิ้นนะอิจฉาจนท้องร้องเลย
ใช่ค่ะอยากจะเสียสละตัวเองไปกินแทนมากเลยนะคะ
ดูสิกินเมนูแปลกใหม่บ้างล่ะกินเมนูที่เขาเพิ่งทำครั้งแรกบ้างล่ะ
อุ้ยเมนูไข่น่ารักน่ากินแปลกมากๆอยากกินบ้าง
เอาละค่ะและนี่ก็เป็นห้าสุดยอดที่กินที่เราคัดมาแล้วว่า
ราคาสบายกระเป๋ารสชาติถูกใจแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะใครที่ไม่ได้ไปไหนในวันหยุดนะคะ
ก็ลองเลือกดูค่ะว่าชอบแบบไหนอยากกินอะไร แล้วก็ตามรอยพวกเราไป

สำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้ว
เราสองคนจะขอตัวตามรอยไปชิมอีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะ
เพราะว่ามันฟินติดใจมากจริงค่ะแล้วก็หิวมากนะจุดนี้ค่ะ
แต่ว่ายังติดตามความเคลื่อนไหวนะคะของพวกเราได้ค่ะ
อุ้ยเธอคุยกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ

แต่ว่าวันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนแล้ว

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป